เอ๊หน่อยไหม เอ๊ เอ๊ชุติมากินเด็กไงเธอ ชุติมากินเด็กไงเธอ
ชุติมา ตอกกลับนะ ทำไมอะ ได้เมียแถมแม่เนี่ยนะ
หลังอดีตนางสาวไทยนักแสดงสาวรุ่นใหญ่เอ๊ชุติมา
ออกมาเปิดตัวว่ากำลังปลูกต้นลักอยู่กับหนุ่มรุ่นน้อง
คนนี้เหรอ วัยมหาวิทยาลัยนามว่าฟรอง
นางคบกันมานานแล้วแล้วหล่อเลยนะเว้ย
ก็นางเปิดโมเดลลิ่ง
หลายคนเนี่ยเข้าไป คอมเมนต์ ส่อแวว ก่อเกิดดราม่านะครับล่าสุดนะฮะ อันนี้คือเด็กมุง เออ
บอกว่า คือดาราเนี่ยก็เป็นคนนะคะ มีความรู้สึก มีความรัก ชอบกัน

อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ ขอแค่คบกันสองคนเข้าใจและซื่อสัตย์ต่อกันรักกันก็พอค่ะ
แล้วเม้นว่าเอ๊เอ๊บอกเลยค่ะ
อะไรเนี่ยเอ๊ะมึนอะไรหรือเปล่าเอ๊ะหรือผมอ่านมึนเนี่ย

แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บ้างก็บอกว่าพวกเราสองคนเนี่ยว่างมากเหรอ
เอาเวลาไปดูแลครอบครัวตัวเองดีก่อนไหม

พูดเอง ไม่ใช่แต่นางชอบกินเด็กอยู่แล้ว
ครั้งที่แล้วก็นางก็โดนนางครั้งที่แล้วนางก็โดนหลอกไปไง เออนางเคยมีแฟนเด็กแล้วแฟนเด็กก็ อุ้ยคุณอย่าพูดอย่างนี้สิสงสาร แล้วแฟนก็คบกันอย่างนี้แล้วได้ได้เมียแถม ได้สิก็ได้เป็นเพื่อนแม่ด้วยไงเธอวันวัน
ที่แบบว่าแม่เด็กผู้ชายไม่ ว่างก็เอาเอ ไปนั่งคุย คุณ พูดแบบนี้คุณหมายความว่าไงคุณหมายความว่าแม่ของฟรองก์เวลาเจอเอจะยกมือไหว้เอเหรอ ก็ไม่รู้เอยกมือไหว้แม่หรือแม่แม่ยกมือไหว้เออะ คุณพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขากลับมาด่าคุณนะเนี่ยเขาแรงนะผมจะบอกให้ เอ อ อะ ไม่ เห็นจะเป็นเรื่องแปลกเลยเอกินเด็กมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคุณนายเออะ แฟน หล่อแต่นางก็เคยโดนผู้ชายหลอกแล้วเป็นเกย์ไงเธอคบกันตั้งนาน เออ อ่า ฉันเอากลับบ้าน คน นี้หล่อ เนี่ยฟ้องนี่หล่อแล้วแฟน แฟนหล่อไหม คุณอยากได้ไหมอยากได้ไหม
แล้วเพิ่งไปรู้ว่าผัวฉันไปเป็นเมียคนอื่น นางก็เคยเจอมาแล้ว เรื่องเรื่องชุติมาเนี่ยเล่าอีกร้อยปีก็ไม่จบ จริง เรื่อง เรื่องกินเรื่องกินเด็กพี่มดเขาเก่งเพราะเขามีทั้งตัวอย่างให้ดูเขามีทั้งอะไรหลายๆ Demonstration ได้ตัวเอง โอเคหมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาที่หลังคุณนั่งตอนนั้นคุณต้องทำอย่างนี้
นะครับ ทำอย่างนี้นะฮะ จะได้รู้ไม่ใช่มาชวนคุยนะฮะ พรุ่งนี้วันเศรษฐกิจแห่งชาติขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ